รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราต้องแสดงความดีใจกับเจ๊ด้วย

เอ้า อีกไม่กี่วัน

จะได้มีผัวเป็นคนสักทีว่างั้นเถอะ

ใช่ จะแต่งงานเนี่ยแล้วไปดูเลิกยัง

อ้าว เร็ว เร็ว เจ๊แต่งงานใช่ไหม

นี่ไง บัดซบ อุ้ย อ้าว
หน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดีแต่จิตใจเราหยาบกร้าน

ใจแกนี่มันหยาบก้าน
แม่กำลังจะแต่งงานดูดูดูเขาพูดสิ ก็ พูดว่าไง
ว่าจะเลิกหรือยัง เออทำไมมึงถามอย่างนี้
นี่เป๊กกำลังจะแต่งงานแท้ๆดู พูดจาเข้าถามว่าเป๊ก มัน ถามว่าไง
เลิกกันหรือยัง อ้าวไอ้เบิร์ดทำไมมึงถามอย่างนี้อะฮะ น้าลองถามเจ๊เขาดู เออ เจ๊ เจ๊จะแต่งงานแล้วเจ๊ดูเลิกหรือยัง ไอ้หยนไอ้หยน หนักเลย มึงแหละอีเจ๊ เขาเปรียบเทียบ อะไรอย่างเงี้ย จะไปดูเรื่องเลิกกันทำไม
ว่าจะแต่งงานวันไหนถึงจะเหมาะ โอ้ย จะแต่งเมื่อไหร่ก็เรื่องของเจ๊แล้วกัน มึงนี่ไม่ตันจริงๆ ดูว่าจะแต่งดีๆวันไหนอย่างเงี้ยหรอใช่ไหม เออก็พูดอย่างนี้สิ ฮะ อ๋อ เออ เจ๊เจ๊ คือวัน
เนี่ยสำคัญ และสิ่งที่สำคัญที่สุด ถูก
สุดนะเจ๊นะ แต่งงานเนี่ยเจ๊ระวังนะ เวลาขึ้นกล่าวขอบคุณแขกเวลาพูดกับแขกผู้มีเกียรติ

และช่วงการต่อจากนี้ไปขอเชิญเจ้าสาวนะครับ

น้าเบิร์ดยืนเป็นเจ้าบ่าวให้หน่อยเออ
โหถ้าได้กันแล้วมึงเอ้ยลูกไปกบแน่

ถ้าไม่มีเผือกเขาจะเดินมายังไงคะ ใส่เผือกมาก่อนกว่าจะมีเกียรติ พอดีแข

มาวันนี้ดีใจที่ได้ผัว

ทั้งที่เคยแอบเสียตัวให้กับชายก็หลายหน
มาวันนี้ดีใจที่ได้ผัวเป็นตัวตน

ขอบคุณผัวทุกคนที่มางานค่ะ

กูเป็นเจ้าบ่าวกูก็เอาขันหมากกลับ

ถือว่าเจ๊ก็กล้าพูดแบบกล้าแสดงออกแบบไม่เขิน
แต่ถ่ายรูปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งหน้างานก็ต้องสำคัญนะ

รูปต้องสวยเพราะมันจะเก็บไว้ดูจนแก่เฒ่า
เออ และอีกไม่กี่วันก็แก่แล้วด้วยเนี่ย

นี่นี่นี่ ธรรมชาติชอบไหม

เอาแบบถ่ายแล้วแบบว่า location

ผีเสื้อบิน เออชอบ ชอบไหม
เดี๋ยวนี้เสื้อหายมีแต่ผีเอาละ จะบ้าเหรอ หยอกหยอกหยอก
เราไม่เหมือนผีหรอกเถียงเข้าไปเราเหมือนไทไดโนเสาร์
โอ้โหโอ้ย
นำเจ๊เขาหน่อยถ่ายพรีเวดดิ้ง เอาแบบตื่น ใช่
ตายแล้วให้ระเบิดแนะนำไม่ตามคุกตามอะไรไม่เอานะระเบิด
ตามเรือนจำแบบบ้าพรีเวดดิ้งอะไรตามเรือนจำ

ระเบิดแนะนำมันไม่พ้นตรงนี้หรอก

แนะนำนี่เลยอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
แต่เจ๊ก็ชอบอุทยานแห่งชาติปางสีดานะจริงๆแล้ว
เอ้าทำไมไม่ไปอุทยานแห่งชาตินี่
ทับลานนะเจ๊ เฮ้ย โอ้

เออทับ ลานดี กว่า แค่ ชื่อก็ดูกว้างขวางแล้วอะ
เพราะสามที่นี้นะบอกเลยผีเสื้อเยอะมาก
มันจะบินแบบสวยงามมากมาตอมเจ๊

โอเคอยากไปทั้งสามที่เลยแต่ที่ไหนถูกสุด

อุทยานสามที่เนี่ยที่ไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าชมผีเสื้อที่อุทยานสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
อุทยานแห่งชาติปางศรีดาจังหวัดสะแก้ว
อุทยานแห่งชาติทัพลานจังหวัดนครราชศรีมา
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้า เฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร
ขอต้อนรับคุณลิลลา

จะถามคุณว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกคึกคักอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
เปลี่ยนหน้าไม่เคยซ้ำ

บางวันสองคน
อยากจะผ่าสมองดูเหลือเกิน

เจ้าชู้กันไปถึงไหนวะ

เมื่อเย็นวานนี้ตอนเช้าก็

ค้าข้าวมันไก่มันยังไม่เว้นเลย

เขาขอซื้ออุปกรณ์จัดบอร์ดหน่อยได้เปล่าเตมีเปล่า
ซื้ออะไรนะ อุปกรณ์จัดบอร์ด
อุปกรณ์จัดบอร์ด ใช่ค่ะ

นี่แต่งชุดนักศึกษาแต่งหน้าเข้มขนาดนี้

อันนี้ไม่เกี่ยวกับน้าแล้วนะ

โอ้ย

หวานกับความดันยังเป็นสองอย่างได้เลย

เอางี้ซื้อของจัดบอร์ด

จะให้มันนั่งด่าเราอีกนานไหม

เขาเรียกว่าฟิวเจอร์พาร์ค

ไปจัดบ่อให้สวยงามนะ

แล้วสามแบบเนี้ยอันไหนถูกที่สุด สวัสดีครับ นี่คือน้องลินลาค่ะ
ไหว้พี่ สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ลีลาหลาน มาหาตาเร็ว รู้จักกันเหรอ ไม่
ใช่ลูกไอ้หลานพี่ เออ ไม่ใช่เหรอ

ลินลา อ๋อ อ่าลินลาบึ้ม ครับ ใช่ครับครับผมนี่คือดอกไม้กระดาษครับนะฮะเป็นกระดอกเอ่อดอกกระดอกโอ้ ทำไมต้องบึ้มด้วยอะ รถแก๊สระเบิดเหรอ เป็นกระดอกกระดอก สติสติ คุยกับใครอะ อันนี้ดีฝ่านี่ เขาเรียกว่า ฟิว
เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็แล้วมันพอดีฟันอันนี้เหมือนฟันแบบยาว โอ้ยนี่สวยนะพูดถึงนะ

อันนี้จัดไม่ได้จัดบอร์ดจัดงานนะได้เลย

ราคาถูกที่สุดครับ ค่ะ
ของพี่กากเพชร

ราคาต้องถูกกว่าเพราะมีอยู่นิดเดียว

นี่ถูกกว่า น้องเอ๋ย อันนี้ ตีอันนี้ถูกสุด นี่ ถูกสุด ฟิวเจอร์บอร์ด

ผม ถูกกว่า เป็นข้อแรกที่พี่ยืนอยู่กันนานมากเลย

พี่ ไม่ได้คิดอะไรเลยให้ตายดับ
ให้น้องแก้ผ้ายืนต่อหน้าพี่ ถ้าพี่ไม่

ไม่เพลีย

เอาล่ะคุณลิลาวันนี้อาจจะทำงานยากนิดนึงนะคุณน่ะ

แต่ว่านอกจากสวยและเซ็กซี่ด้วย

สามแบบนี้ลองคิดดูซิว่าแบบไหนถูกสุด

เป็นราคาเปิดประเดิมค่ะตั้งตนอยู่ที่

ถูกกว่าถูกกว่าถูก

และอันสุดท้ายค่ะกากเพชรต้องแพงกว่าเจ็ดสิบแปดบาทค่ะ

เป๊กรู้นะคะคุณคุณอยากให้เธออยู่ต่อ

แพงกว่า แพงกว่า
แพงกว่าไหมแพง กว่าไหม แพงกว่าไหม แพง แพงกว่าแพง กว่า
เก้าสิบเอ็ด

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
เก่งมากสวยด้วยน่ารักด้วย

ตอนนี้สะสมเอาเงินไปกินขนมแล้วค่ะ สองพัน บาท
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มั่นใจเหลือเกินว่าจะต้องมาแบบกระตือลือล้น

ไปไปไปไป อ่า อะไรเงี้ย

แหมวันนี้แก๊งป่วนของเรา
ขยันทำงานเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าติดอกติดใจอะไรใครหรือเปล่า
แม่ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อ
พร้อมกับคำถามข้อที่สองของคุณลินลาครับ